โอ้นกนางนวลอบพยพมาที่บางปูแล้วค่ะคุณผู้ชม
เป็นหมื่นตัวสวยงามแบบนี้ล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสามารายงานสภาพอากาศค่ะ
นกนางนวลเหล่านี้หนีหนาวจากไซบีเรียมาอยู่ที่บางปู
เป็นช่วงเทศกาลที่เราจะได้เห็นนกนางนวลมากมาย
แต่พวกเราสิค่ะช่วงนี้หนีหนาวไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ
ต้องหนีฝนก่อนเพราะว่าช่วงนี้ยังคงมีฝนตก
ว่าจะลดลงนะคะแต่ยังคงทำให้เกิดฝนตก
ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ค่ะ
แล้วก็ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ก็จะพบว่าช่วงนี้มีลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้นะคะ
ขณะที่ตอนบนยังคงมีอากาศเย็นค่ะทำให้อากาศแปรปรวนและเกิดเป็นฝนตกลงมา
โดยส่วนใหญ่แล้วค่ะภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลงค่ะ
อากาศรู้สึกหนาวเย็นและแห้งด้วยนะคะส่วนกลางวันร้อนจัดค่ะ
ขณะที่ภาคใต้เองยังคงมีฝนตกทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งไทยนะคะ
ฝั่งอ่าวไทยด้วยนะคะดังนั้นจึงต้องเตรียมการรับมือกับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ให้ดีค่ะ
ส่วนการคาดการณ์สภาพอากาศนับตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบพฤศจิกายนเป็นอย่างไรเรามาดูข้อมูลกันหน่อยนะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่นะคะ
ดึกถึงเช้าอากาศหนาวเย็นแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจะลดลงค่ะยอดดอยยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศา
ดังนั้นต้องทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอคาดว่าช่วงสิ้นเดือนถึงต้นเดือนหน้านั้นอากาศจะหนาวจัดเลยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่มีความชื้นในอากาศสูงนะคะ
ทะเลคลื่นสงบดีค่ะจุดไหนที่ไม่มีฝนอากาศจะร้อนอบอ้าวดังนั้นพกร่มเอาไว้หน่อยก็ดีเช่นกันนะคะ
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะจุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะส่วนพื้นที่รุ่มให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะคะจุดที่ไม่มีฝนจะรู้สึกร้อนอบอ้าวแสบผิว
ถ้าหากว่าฝนจะตกจะเป็นตกช่วงบ่ายค่ำต้องวางแผนการเดินทางกันด้วยนะคะเรียกได้ว่าก็ต้องอดทนเวลาที่ฝนพรำ
รอคอยอากาศหนาวเย็นที่เราต้องการนะคะแต่ที่สำคัญคือต้องทำร่างกายให้แข็งแรงเพราะทั้งอุณหภูมิที่ลดลงและเชื้อโรคที่มีมากมายอาจจะทำให้เราไม่สบายกันได้ค่ะ
ทนหน่อยค่ะอดทนรอสิ่งดีๆกำลังจะมาเร็วๆนี้ส่วนตอนนี้ไปดูความสวยงามที่บางปูก่อนนะคะสวัสดีค่ะ